ไหนชุมชนไหนมีวิธีการยังไงที่จะจัดการกับหมาจร

แต่คือเราก็อยากรู้วิธีการตรงกลางแหละ
เพราะกลุ่มคนที่รักหมาจรก็มีเหมือนกัน
แต่ถ้าสมมุติเกิดว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับลูกของคุณ

เดี๋ยวดูนะเด็กคนนี้เขาเดินมาแล้วตอนแรกหมามันนอนอยู่
สักพักหมามันวิ่งอ้อมมาหน้ารถ

เกิดอะไรขึ้นกับเด็กลองดูค่ะ

น้องวิ่งข้ามไปไปยืน ตรงฟุตบาทเอา ไอ้ตัวที่นอนอยู่มันมาหน้ารถเลย วิ่งข้าม ไปมา
แล้วพอมันมาตัวหนึ่งปุ๊บมันตามมาต่อเลยนะ

หรือว่าชุมชนเอื้ออาทรวัดศรีวารีน้อย
อยู่ที่บางเสาทงของสมุทรปราการค่ะแล้วน้องคนนั้นนะคุณ
เราดูในคลิปที่แรกเรานึกว่าเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมปรากฏว่าน้องอายุหกขวบเองนะ ค่ะ
เนี่ยแล้วน้องเจอหมามารุมมันสี่ตัวน้องก็ร้องเสียงดังเลยค่ะ
หลังจากเกิดเรื่องนะน้องก็รีบไปบอกผู้ปกครอง
ผู้ปกครองก็เอาคลิปนี้มาโพสต์แล้วก็ร้องกับนักข่าวด้วย
นักข่าวของเราเนี่ยก็ไปถามทางนิติบุคคล นิติบอกแบบนี้
คือจุดตรงนี้ค่ะมันอยู่นอกเหนือความรับผิดชอบของนิติแล้วค่ะ
เอ้าแล้วเป็นความรับผิดชอบของใครอะคะ ค่ะ
เป็นความรับผิดชอบของการเคหะแห่งประเทศไทยค่ะ
มันก็เลยไม่เข้าหลักเกณฑ์เรื่องเกี่ยวกับการเยียวยาค่ารักษาพยาบาลกับลูกบ้าน
ตามข้อตกลงของคนในชุมชนคือชุมชนนี้เขาตกลงกันไว้
เกิดว่าถูกหมาจรกัดเนี่ยก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการเยียวยาค่ารักษาพยาบาลไง
แต่อันนี้ มันจะมาเบิกค่ารักษาพยาบาลไม่ได้เพราะมันไม่เข้าหลักเกณฑ์
หมาพวกนี้นะมันไล่กัดคนในชุมชนนั่นแหละเชื่อไหมอะ
หลายคนเลยจะออกจากห้องทีเนี่ยก็ต้องแบบเฉง้อชะแง้ดูก่อนว่ามีหมา
ไหมแล้วบางทีมันขึ้นมาบนตึกค่ะรองเท้าที่ถอดเอาไว้อยู่หน้าห้องมันก็
กัดด้วยเหมือนกันกลางค่ำกลางคืนก็เห่าก็หอน ส่วนหนึ่งอะก็จะมีกลุ่มคนรัก
หมาไม่เลี้ยงนะคุณผู้ชมไม่เลี้ยงนะแต่พอถึงเวลาอ้าวลูกมา มามามา มา มา จ้า
มาเลยมา เลย ค่ะ กินข้าวลูกเอาข้าวมาให้ ทำแบบนี้ค่ะแล้วพอมีคนจะไปจับ
คนจะเอาไปทำหมันจะไปตีมันอ้าวก็จะโดนคนกลุ่มที่รักหมานี่แหละ
ถ่ายรูปไปแล้วก็ไปแจ้งความเอาผิด พ่อของน้องที่โดนกัดนะ
แล้วหมาในชุมชนมันเยอะเหลือเกินนิสัยมันก็ดุร้ายไล่กัดคนในชุมชนไปทั่วเลยค่ะ พอวิ่งข้ามไปถึงฝั่งนั้นหมามาจากใต้ท้องรถอะพี่แล้วก็วิ่งไปงับน้องเลย ไม่เท่าไหร่ครับเพราะว่าน้องใส่กางเกงขายาว แต่ก็มีรอย แล้วก็ผมก็พาไปฉีดวัคซีนแล้วเรียบร้อยครับ สามสามเข็มแล้วพี่ เจ็บเยอะไหมครับ ที่นี่หมาเยอะ
มากไหมครับ มากครับ ไม่ใช่กัดแค่เด็ก ผู้ใหญ่ก็กัดพี่ ไอ้พ่อค้าแม่ค้าที่ส่งของตามตามตึกเนี่ยเขา
ถือไม้ไปด้วยอย่างที่ช่างนิติบอก
แม้แต่ช่างนิติยังถือเลยพี่ เยอะมากไหม
ขึ้นไปกัดเป็นลงมันขึ้นไปหมดอะขนาดทางนิติเขาจะทำประตูอะไรให้นะ เวลาจังหวะเผลอแป๊บเดียวอะมีคนเปิดค้างไว้เงี้ย
มันเข้าไปมันขึ้นไปรั่วหมดอะ เมื่อ ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่เดือนที่แล้วอะ ยายพูดเยอะมาก ตอนนี้คือเดือดร้อนก็คือ เดือดร้อนกันมากแล้วเขาก็ฟ้องนิติฟ้องนิติจะทำอะไรได้ในเมื่อคนรักมันเลี้ยงเงี้ย พอเลี้ยงมากๆเขาเราทำไงไม่ได้ไง อืม คุณผู้ชมที่ปล่อยหลายๆเสียงเนี่ยเพราะว่าอยากให้ฟังว่ามันเดือดร้อนจริงๆ
แต่ละคนถามยังไม่ทันบอกจำนวนเยอะไหมเยอะไหม
โอ้โหโอ้โหไว้ก่อนเลย

ถามทางประธานนิติสองบ้านเอื้ออาทรสุวรรณภูมิหนึ่งนะ
นายบุญจันทร์ทรัพย์ประสมเราก็อยากรู้ยอด
ว่าในชุมชนตรงนี้แถวนี้
มันมีหมาจรเยอะขนาดที่ชาวบ้านเขาโอ้โหโอ้โหเลยเหรอ

คุณเติมศูนย์อีกตัวนึง ทำไมคะ?

มันเยอะมากนะคุณผู้ชมถ้าแบบนี้ แก้ปัญหามาแล้วหลายรอบค่ะ
ทำหมันก็แล้วฉีดยาคุมก็แล้ว
แล้วพอทำอะไรบางทีจะโดนกลุ่มคนรักหมาไง

อันนี้มีหลายคนนะที่แบบจะจับหมา

ก็จะกลัวกฎหมายทารุณกรรมสัตว์อีก

จะทำยังไงดีร้องมายังสื่อละกัน

พอสื่อนำเสนอข่าวนี้แล้ว
จริงเราก็อยากให้มีแบบคนไปดูแลเนาะ
แล้วเหตุการณ์นี้พวกหมามันก็แบบแพร่พันเร็วไง
ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ทำหมันยังไม่ได้ฉีดยาคุม

เห็นบอกว่าทำหมันไปแบบร้อยห้าสิบตัวแล้วนะ
แต่ทุกวันนี้สามร้อยกว่าตัวนี่ก็อีกเพียบเลยนะคะ

เอาจริงคือเจ้าหน้าที่ส่วนกลางทั้งหมดนี่แหละ
ที่จะประสานเรื่องนี้แล้วก็จัดการนะคะอันตรายจริง
เมื่อกี้ที่ฉันเห็นในลานจอดรถมากันอย่างนั้น
แล้วถ้าเกิดว่านึกถึงภาพเราถอยรถลงไปจอดจะกล้าลงจากรถไหม